ก็วันนี้นะคะก็เป็นมินิคอนเสิร์ตของพี่ก้องนูโวค่ะ
ลิต้าก็ได้รับเกียรติมาร้องเพลง

ก็ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะก็มาร้องเพลงร่วมกับพี่ก้องค่ะ

พอพอติดต่อมาบอกร้องเพลงกับพี่ก้องปุ๊บลิต้ามาเลยค่ะ
แล้วเขาถามว่าร้องเพลงอะไรได้บ้างจะบอกได้ทุกเพลงให้พี่ก้องเลือกเลย เป็นเพราะความสนิทสนมที่เราเคยร่วมงานกันมาก่อน
ราวการเล่าเรื่องของของกาแฟว่ามีทั้งสามรสชาติ เราก็มาในรสชาติที่ละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขามีแอบติว skill การร้องเพลงให้เราไหม ไม่มีเลย แอบน้อยใจด้วยแต่คนที่

วันนี้นะตอนที่บอกลิต้ามาร่วมกับ
ค่ะหนาวค่ะหนาว เป็นไงคะพี่ตา ยังไงคะเออ ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยลิต้าเนี่ยไปกับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
ทริปนี้เนี่ยแพลนกับเพื่อนนะคะเจ็ดเดือนค่ะ
อันนี้พูดจริงเราแพลนกันเราจองที่พักจองร้านอาหารอะไรอยู่แล้ว
ก็คือเป็นแก๊งเพื่อนลิต้าที่ชอบเล่นสกี แล้วก็ไปด้วยกันค่ะ
แล้วก็มารู้แค่สามวันว่าพี่กรก็จะมาด้วย
มารู้สามวันก่อนลิต้าไปนะคะว่าเขาก็จะมาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็วันนั้นเขาอยู่ระแวกนั้นพอดีก็แวะมาเจอกัน
มาเจอกันเล่นเล่นสโนโมบิลกัน แล้วก็ถ่ายรูปลงก็ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้มีอะไรแต่พอลงไปปุ๊บโอ้โหเป็นกระแสเลยแบบขนาดนี้เลย
ก็เจอเขาวันนั้นนะคะก็คือเจอเขาวันนั้นวันเดียวจริงนะคะ
ก็คือเป็นวันที่ได้ออกไปเล่นทำกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ แล้วก็วันนั้นเขาอยู่ระแวกนั้นเขาก็แวะมา
ก็ได้เจอกันแวบหนึ่ง

เขาก็ไปกับครอบครัวเขาลิต้าก็ไปกับเพื่อนลิต้า
เวลาอยู่ด้วยกันในทริปนั้นนานไหมคะ
ก็แค่ช่วงกลางวันค่ะช่วงกลางวันแล้วก็แยกย้าย

แพลนคือทั้งลิต้าก็มีแพลนของลิต้าอยู่แล้วนะคะ
ก็ได้เจอกันแค่กลางวันแล้วก็เขาก็ไปกินข้าวกับครอบครัว
แต่ก็มีแพลนของลิต้าหลังจากนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยจนถึงตอนนี้ค่ะ

คุยไหมคุยค่ะพี่เขาก็เป็นคนที่ได้สนิท
แล้วก็คุยมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน

ก็ไม่มีอะไรก็เป็นพี่คนนึงที่ ลิต้าก็รู้สึกดีค่ะ
แล้วก็คุยด้วยค่ะก็คุยด้วยอยู่ตอน
หลายคนมองว่าเป็นรักครั้งใหม่ของริต้า
คือริต้าจริงบอกเลยว่าไม่ได้เปิดตัว
แต่ว่าปีที่ผ่านมาของลิต้าเป็นปีที่หนักมาก

แล้วก็ปีนี้ลิต้าก็รู้สึกว่า

แล้วก็อย่างอันนี้ก็เหมือนกับเราได้เปิดใจตัวเอง

เปิดใจที่จะทำความรู้จักเขาค่ะ
ก็เปิดใจแต่ว่าอย่างตอนลงรูปเนี่ย
เราก็เหมือนเพื่อนกับพี่ที่สนิทก็ถ่ายรูปกัน
แต่เราคิดไหมว่าพอลงเออลงปุ๊บมันจะมี ก็เจอวันนั้น

แหมลิต้าถ่ายรูปกับพี่ก็แนบชิดเหมือนกันแหละ

ไม่คิดแล้วก็ยังไม่คิดด้วยเพราะว่าไม่ได้ตามข่าวไม่ได้อะไร
คือหนูอยู่ตรงนั้นหนูก็บางเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็

อย่างวันนี้ยังมีคนมาบอกลิต้าลงไทยรัฐลิต้ายังไม่รู้เรื่องเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นการแบบลงรูปแบบเปิดใจ เปิดตัวเปิดตัว เออ อันนั้นแหม

ลิซ่ากับพี่กรณ์คือเรียกว่าเป็นเพื่อนหรือว่าศึกษาดูใจกันเพื่อที่จะ ก็เป็น
เป็นเพื่อนที่สนิทตอนนี้นะคะก็ ก็ ค่ะ
ก็เป็นคนที่ต้าคุยอยู่ตอนนี้ค่ะ

เป็นห่วงเป็นห่วง ค่ะก็

คือเจอวันนี้วันหนึ่งแล้วก็แยกย้าย
ลิต้าก็อยู่เล่นสกีใช่ไหมคะเขาก็ไปอีกจังหวัดนึง

เริ่มเดทเริ่มศึกษา สานใจกันอะไรอย่างเงี้ย

ก็ลองคุยกันแล้วเราก็สนิทกันมากขึ้น
แต่ว่าก็ลองดูค่ะอนาคตเป็นยังไงก็ยังไม่รู้

เพราะว่าก่อนหน้านี้สิริต้าค่อนข้างปิดเรื่องความรัก เขาก็
ค่ะใช่ค่ะทุกวันนี้ก็ยังปิดอยู่ค่ะ

เปิดเปิด เปิดใจ เปิดใจคุย
อย่างที่ต้าบอกว่าถ้าเรา ต้ารู้สึกว่ามันมันอาจจะ
อย่างที่อย่างที่ริต้าคิดว่าการลงรูปของริต้าเนี่ยริต้าก็บริสุทธิ์ใจนะคะ
เวลาต้าจะคุยกับใครต้าก็ไม่ชอบที่จะปิดบัง
หรือว่าแอบหรือจะ อะไรอย่างนี้แต่ก็บริสุทธิ์ใจ
ถ้าเกิดจะคุยกับใครเราก็อยากที่จะคุย
อะไรที่ทำให้เราประทับใจในตัวเขาจนแบบเราเปิดใจ อืมก็ค่อยๆมา
ค่ะจริงเขาเป็นพี่ที่ต้ารู้จักมานานมากแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นพี่เป็นเพื่อนอย่างนี้ค่ะ

เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ เขาก็ไม่ว่า
คุณกรณ์เป็นผู้ชายใน way ของเราไหมฮะเหมือนสเปคสเปคของเราเลย

เราเราคุยแล้วเรารู้สึกเราสบายใจมากกว่า

ก็กำลังดูดูอยู่ เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะ
ในโซเชียลอะค่ะพี่ต้ากระแสเชียร์เยอะมากเชียร์ให้เรากับ พี่กรณ์คบกัน คือบอกตรงๆว่าตอนริต้า
ต้าไม่ได้คิดอะไรเลยจริงจริงค่ะก็เหมือนแบบเออเจอพี่คนนึงเออ
วันนี้สนุกดีลงเพราะว่าอย่างพี่กรเขาก็คอยเหมือนแนะนำปรึกษาเวลา
จะทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็แล้วก็อีกหลายหลายคนนะคะ
เดี๋ยวพูดไม่ครบก็มีพี่ก้องมูกินไดมีปาวานมีอีกหลายคนมากที่คอยให้คำปรึกษา
ตาพี่ยิ่งมหานครอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ที่เอ่อ
ริต้ามีอะไรก็ไปขอคำปรึกษาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่คิดยังไงกับตรงนี้อะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
เวลามีคนเชียร์คนแซวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนอ่านคอมเมนต์ลิต้าก็ตกใจนิดนึงว่าเฮ้ย ทำไมมัน มันขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ก็ดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ทุกอย่างเลยต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วกันค่ะ
อยู่เสมอนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขหรืออะไรก็ตามเขาเป็นคนที่ริต้าคุยด้วยตลอด
จริงๆแล้ว อืม ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้คุยกันนะคะแต่ว่าแต่ว่าแน่นอนสำหรับลิต้าแล้วไม่ว่าจะ ยังไงอย่างเรื่องนี้ต้าก็บอกนะคะเออลิต้าจะเอ่อเริ่มเปิดเปิดโอกาสเอ่อเปิดใจตัวเองแล้วนะจะลองเอ่อเหมือนเริ่ม start date กับคนอื่นแล้วนะอาจจะเริ่มคุยกับคนอื่นแล้วนะก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต้องต่าง move on เพราะเราเลิกกันมาปี
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแน่นอนมันก็ผูกพันแล้วก็เขาเป็นมากกว่าแฟนเขาเป็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจนะก็อย่าตามที่เขาพูดออกไปหมดแล้วแต่ว่าไปไปดูที่เขาพูดก็ได้แต่ว่าเขาพูดเคลียร์มากเลยว่าพูดออกไปหมดแล้ว แน่นอนค่ะลิต้าก็ยังเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็แน่นอนลิต้าอยากให้เขาเจอสิ่งดีๆในชีวิต
นี้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาชีพของเขาไม่

เจอสิ่งดีๆค่ะ แน่นอน ตอนวันวาเลนไทน์ ก็เห็นค่ะก็เห็นค่ะ

เรียกว่าเรายังยังเกรงใจเขาอยู่ไหมครับ เกรงใจไหมแต่

เราเราเป็นอย่างนั้นนะคะเราเป็นเพื่อนใช่ ค่ะ โอเคนะขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงหรอคะ

รู้สึกยังไงหรอคะ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง